จากพิษของเศรษฐกิจจากพิษของโควิดแน่นอนทำให้หลายกิจการต้องต้องปิดตัวทั้งชั่วคราวแล้วก็ถาวร นะไม่มีเงินเช่นเดียวกับปั๊มน้ำมันที่สุราษฎร์ธานีเจ้าของเขาบอกว่ามันไม่มีคนขับรถเพราะมีการปิดมงปิดเมืองปิดปั๊มไปสี่เดือนไม่มีเงินเข้ามาทีนี้เจ้าหนี้พาพวกไปทวงหนี้ไม่มีเงินให้เขา แล้วเจ้าหนี้เป็นลูกชาย อืม อ้อ
อีกหนึ่งก็เลยเก็บทั้งหมดเป็นหลักฐาน

ภรรยาของผู้ตายชื่อว่านางนาตยา

มีลูกชายอดีตกำนันในพื้นที่มากับ

วัชระที่บ้านก็มีการนั่งพูด
คุยกันประมาณสักพักหนึ่ง

ผู้ตายไปหยิบยืมเข้ามาค้างเขาอยู่
แต่ว่าไม่มีเงินไปใช้คืนเขา

ประสบปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็พิษโควิดสิบเก้า

จนทำให้เขาเสียชีวิตแล้วก็ขับรถกระบะ

หลังจากเกิดเหตุชุดสืบสวนทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการหลบหนี

หมายจับเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดี